เราจะพามาเขย่าขาเตียงของคู่นี้

ปล่อยให้ฝ่ายหญิงเขารับศึกหนักในการตอบคำถามสื่อมวลชนมาแล้ว
ฝ่ายชายหนุ่มชาคริสออกมาตอบบ้างแล้ว

ก็ไม่จริงก็วุ้นเส้นเขาก็บอกแล้วว่าเป็น
ฉากในการถ่ายละครเชือกมัดอะไรอย่างนี้
เขาออกมาหวานสยบข่าวเตียงหักจนขาเมาส์หยุดชะงักกันแทบไม่ทันเลยนะคะ
สำหรับคู่รักวุ้นเส้นชาคริสแล้วก็
จากที่ลือหึงกันมานานเนี่ยว่า
ล่าสุดกลุ่มเพื่อนซีเขาแห่กันโพสต์รูปสุดสวีทของทั้งคู่

และก็สาววุ้นเส้นกับหนุ่มชาคริส

อันนี้ไม่ใช่รูปเก่าใช่ไหม?
รูปเพิ่งถ่ายหรือเปล่าหรือว่าเป็นรูปค้างสต๊อกไว้
จริงคือเขาโพสต์รูป
ลงสยบข่าวว่าทั้งคู่เนี่ย

ให้ดูว่าแบบความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยยังแฮปปี้ยังดีกันอยู่
และที่สำคัญคือทั้งคู่เขาเตรียมจะบินไปกระชับรักกันถึงแดนปลาดิบเร็วนี้ด้วย
ไปสองอาจจะกลับมาสามนะเที่ยวนี้

ส่วนกระแสข่าวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ
หนุ่มชาคริสเขาชี้แจงว่าเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตคู่นะ
แล้วก็ยืนยันชัดเจนเลยว่าแม้ว่าฟังนะคะ
แม้ว่าจะแยกกันอยู่แต่ไม่ได้หมายความว่าเลิกรักกันแต่อย่างใดค่ะ

แล้วก็ผมกับวุฒิเองก็ให้ข่าวกันชัดเจนอยู่แล้วว่าทุกอย่างมันดีมันก็คือดี

หลายคนก็คงจะลุ้นว่าเมื่อไหร่เราทั้งคู่จะกลับมาอยู่ด้วยกัน

ที่เราพูดตอนแรกเลยมันคือ มันเป็นเรื่องของมันเป็นเรื่องธรรมดาของทุกคู่ที่มันมี แค่นั้นแหละ
โอ้โหไปไหนถึงไหนก็ไม่รู้ไม่มีอะไรทุกอย่างดีจ้ะครับ
เรา plan ไว้ตั้งนานแล้วครับ plan ไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะมีข่าวมีอะไรอีก
มันก็ดีทุกครั้งที่เวลาไปเที่ยวแล้วก็เน้นเรื่องการกินเป็นเป็นหลักอยู่แล้ว
ส่วนส่วนคุณนายเขาก็คงเดินช้อปปิ้งแล้วก็เดินตามถือถุงเป็นเรื่องปกติ
ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะที่ที่ที่ลง
เพราะว่าเขาก็คงเห็นตรงนี้แล้วคงเขาคงแบบ
อยากให้คนรู้มั้งว่าเฮ้ยจริงแล้วมันไม่ได้มีอะไร

จากไม่อะไรจนจากไม่อะไรจนรู้สึกเขินนะครับ
เป็นอะไรกันมากป่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่น่ารักเพื่อนๆน่ารักทุกคน
พี่คิดเป็นไรมากป่ะ

เพื่อนลงเพื่อนอะไรอย่างนี้เขาก็เขินเอง

แต่ว่าเดี๋ยวควงกันไปกระชับความสัมพันธ์หวานนะจ๊ะ
ดูซิว่าจะกลับมากี่คน